คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องภัยใกล้ตัวเรื่องของอีเมลปลอม
ผมเอามาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมระวังกันนิดนึงละกัน

เพราะว่ามีเหตุการณ์ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง

ดิฉันเคยได้เพราะว่าดิฉันใช้กสิกรอยู่

ระวังบัญชีของคุณกำลังถูกแช่แข็ง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้แล้วก็เป็นเจ้าของบัญชี
อะไรอะ อะไรคือบัญชีแช่แข็งอะไรไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลย แช่แข็งยังไง

ปกติแล้วเขาจะส่งมาบอกว่าการโอนของคุณสำเร็จอะไรประมาณ

ระวังบัญชีของคุณถูกแช่แข็ง

ไม่มีเขาก็เลยโทรไปสอบถามที่ธนาคาร
ถามว่าอะไรธนาคารจ๋าช่วยชี้แจงหน่อย
ธนาคารบอกว่าไม่ได้เป็นคนส่งข้อความนี้เลย

ดังนั้นนะฮะก็ขอให้ระวัง
น่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่า
ที่พยายามจะทำอีเมลขึ้นมาเพื่อหลอกลวงให้คนตกเป็นเหยื่อ

รวมถึงอาจจะถูกหลอกให้สูญเสียทรัพย

ถ้าเจออะไรเหตุการณ์แปลกหูแปลกตาแบบนี้
โทรไปที่หน่วยงานต้นสังกัดเขาเลยจะดีกว่านะครับ